ลูกทุ่งนะคะเพราะว่าจะพาไปรู้จักกับคนนี้เลยค่ะ
คุณจาสิงชัยนะคะลูกทุ่งหนุ่มเลือดใหม่ที่บอกเลยว่า

คุณผู้ชมค่ะนะคะเห็นหน้าน้องแล้วคุ้นไหมคะ

หล่อมากนะ คะที่ สำคัญมันคลับคล้ายคลับคลาใครสักคนไหมคะ โอ้โ ห
ทรงผมเนี่ย พี่ไผ่ปะ
ใช่ถูกต้องนะคะคุณผู้ชมถ้ายังนึกไม่ออกนะคะ
นี่คือหลานชายแท้ของพี่ไผ่พงศธรนี่แหละค่ะ
เหมือนมากแล้วก็หล่อเด้อนะคะ
เห็นไหมคุณผู้ชมเขาหล่อเหมือนกันน้าหลานเรียกว่าหล่อกินกันไม่ลงเลยค่ะ
อย่างเพลงช้าโดนใจนะคะชื่อว่าบ่อยากโอ้โหนี่ล้านวิวไปแล้วเพลงนี้
หรือจะเป็นเพลงใหม่ล่าสุดนะคะอย่างเพลงดาวอยู่ม่องเก่า
ดาวอยู่ที่เดิมนะคะคุณผู้ชมแปลเป็นภาษากลางนะคะ
โอ้โหเพลงนี้นะคะกำลังไต่ระดับนะคะ
เห็นบอกว่าเป็นเพลงที่มันเพราะจริงเอาไปฟังหน่อยค่ะ
หากคืนใดพายุกระหน่ำหากคนงามแนมบ่เห็นดาวให้

เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชม
นอกจากจะหล่อเหมือนน้าแล้วนะคะ เพราะคนบ้านเดียวกัน โอ้เสียงดี
อยากเป็นบ้านเดียวกับน้องเขาจังเลย เอออยากเป็นครอบครัวเดียวกันนะจ๊ะ

หนุ่มจาสิงชัยเขาก็ชิมรังงานแสดงมาแล้วนะคะ

อย่างทายาทพันธ์ข้าวเหนียวที่เพิ่งจบไปเนี่ยแหละค่ะ
หนุ่มจายอมรับนะคะว่าที่ได้โอกาสดีมาเรื่อยเนี่ย
ปฏิเสธไม่ได้จริงนะคะว่าก็คือได้น้าไผ่นี่แหละค่ะ
เป็นใบเบิกทางทำให้ตัวเองรู้สึกกดดันเหมือนกัน
แต่ยิ่งเป็นแบบนี้ค่ะเจ้าตัวยิ่งอยากฮึดค่ะ

แต่คนนี้นะคะจาสิงชัยก็มีดีนะคะ

ผมไม่อยากให้คนประกาศชื่อว่าผมเป็นหลานเลย
ผมไม่อยากให้เขามองว่าเอ๊ะมึงหลานมึงได้เข้ามาได้เพราะหลาน

เราต้องผ่านการแค้นมาก่อนผ่านนู่นนี่นั่นมาก่อน

อาจารย์มึงไปเลยมันไม่ใช่

เป็นสตาฟแบบถือเป็นน้า

แล้วมันเห็นแกบนเวทีทุกวัน

มันก็แบบว่าเหมือนมันซึมซับ

มันกดดันไหมกับการที่แบกตำแหน่งแบบนี้เอาไว้

ใช่ครับ ทำให้ดีที่สุดครับผม พยายามทำให้ดีที่สุด ค่ะอืม ฉันเขินแทนนักข่าวนะเพราะว่าตอนเขาให้สัมภาษณ์เนี่ยเขาสบตานักข่าวทุกคำตอบเลย